มาดูเรื่องของนายกรัฐมนตรีกันก่อนค่ะ
ผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี

เมื่อวานนี้ก็พูดชัดเจนเลยนะคะ
บอกว่าตอนนี้เอาเป็นว่าขอความร่วมมือก่อน
แต่หลังจากนี้จะออกเป็นการบังคับ

เมื่อวานนายกรัฐมนตรีบอกว่าขอความร่วมมือ
ขอให้ประชาชนคนไทยพักอยู่แต่ในบ้าน
อย่าออกไปไหนอย่าไปพบปะสังสรรค์

หรือเลื่อนการเดินทางในช่วงนี้ออกไปก่อน
ซึ่งคุณผู้ชมค่ะต้องยอมรับนะคะ
แม้ว่าในทางการเนี่ยเรื่องของการประกาศ
ระยะการแพร่ระบาดเรายังอยู่เฟส๒
แต่ว่าในทางปฏิบัติเรื่องของมาตรการ
สกัดกั้นการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า
ตอนนี้เราใช้มาตรการระดับสามระดับสี่ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
ตอนนี้รัฐบาลได้เตรียมทุกมาตรการที่เกี่ยวข้องไว้

หากสถานการณ์รุนแรงมากยิ่งขึ้น
ส่วนอีกหนึ่งเรื่องนายกกำชับกำชามากเลยนะคะเรื่องของการออกไปรับประทานอาหารนอกบ้านการพบปะสังสรรค์ตอนนี้งดเถอะควรงดนะคะคนไทยร่วมด้วยช่วยกันนะคะถ้าเกิดว่ามาตรการออกมาแล้ว

ถ้าเกิดว่าเราไม่ช่วยกันมันก็เปล่าประโยชน์นะ

เพื่อลดโอกาสการแพร่ระบาดของกระจายของโรคโควิด สิบเก้า
ในพื้นที่รวมถึงในครอบครัวด้วยนะคะ
อันนี้เป็นความขอความร่วมมือจากรัฐบาล
ส่วนมาดูความคืบหน้าเรื่องนี้หน่อยค่ะคุณผู้ชม
คุณอุตมะสาวนายนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก่อนหน้านี้
มีข่าวว่าอาจจะเป็นกลุ่มเสี่ยงหรือเปล่า
เพราะว่านายตำรวจติดตามไปติดเชื้อโรคโควิดมานะคะ
ผลตรวจของตนเองนั้นออกมาแล้วเป็นลบนะคะ
แปลว่าไม่ได้ติดเชื้อโรคโควิดสิบเก้า
แต่ก็ยังคงต้องกักตัวเองทำงานอยู่ที่บ้านไปจนครบสิบสี่วัน
ร่วมกับนายสมคิตจตุศรีพิทักษ์รองนายกรัฐมนตรี
แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อเร่งออกมาตรการชุดสองมา
คือตอนนี้ต้องยอมรับว่าเศรษฐกิจคือมันดาวน์ลง
มันค่อยแย่ค่อยแย่จากพิษโรคโควิดนี่แหละค่ะ
เพราะฉะนั้นเรื่องของการอัดฉีดเม็ดเงิน
เรื่องของการออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจอันนี้ก็จำเป็น
เตรียมที่จะออกมาตรการชุดสองมานะคะ
เพื่อส่วนหนึ่งเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ

ส่วนเมื่อวานนี้อีกหนึ่งเรื่องค่ะก็เป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันนะ
สำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทย
มีการออกประกาศสำหรับต่างชาติที่จะเดินทางมาประเทศไทย
ต้องมีใบรับรองแพทย์เพื่อยืนยันว่า
ท่านไม่ป่วยเป็นโรคโควิดสิบเก้า
ซึ่งใบรับรองแพทย์จะต้องมีระยะเวลาไม่เกิน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง

ที่สำคัญต้องมีกรมฐานประกันภัยที่แสดงความคุ้มครอง
การรักษาพยาบาลในไทยที่ครอบคลุมโรคโควิด สิบเก้า
จำนวนไม่น้อยกว่าหนึ่งแสนเหรียญสหรัฐ
คุณผู้ชมทำกราฟิกให้ดูง่ายแบบนี้นะคะ
ส่วนผู้โดยสารที่เป็นสัญชาติไทย
ต้องมีใบรับรองแพทย์ที่ยืนยันว่า
มีสุขภาพเหมาะสมแก่การเดินทาง
พร้อมทั้งตรวจสอบหนังสือรับรองการเดินทางกลับประเทศ

ทั้งสองกรณีหากพบว่าไม่แสดงหลักฐานได้ครบถ้วน
จะถูกปฏิเสธขึ้นเครื่องและงดออกบัตรขึ้นเครื่องทันทีค่ะ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นมาตรการที่เข้มงวดมากขึ้นนะคะ

ว่าตัวเลขผู้ป่วยในไทยค่อยทยอยเพิ่มขึ้น
แล้วอัตราการเพิ่มเพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดดเลยนะคะ
เพราะฉะนั้นตัวเลขต่างเหล่านี้สะท้อนว่า
การแพร่ระบาดของโรคนี้ตอนนี้มันเป็นวงกว้างแล้ว
คุณหมอเอ่ยพยาบาลเอ่ยบุคลากรทางการแพทย์เอ่ย

ขอความร่วมมือได้ไหมเราเป็นด่านหน้าทำเพื่อคุณ
แต่จำนวนบุคลากรมันมีจำกัดรับไม่ไหวจริง

คุณอยู่บ้านนะคะอย่าออกไปไหนนะคะ
อย่าไปพบปะสังสรรค์กันตอนนี้งดไปก่อนนะคะ
นี่ค่ะถึงขั้นขึ้นป้ายแบบนี้ค่ะ
คุณหมอขอความร่วมมือให้ประชาชนอยู่ที่บ้าน
เพื่อไม่ต้องออกไปสัมผัสกับความเสี่ยงในการติดเชื้อ
ภายใต้โซโลแกนหมอทำงานหนักที่โรงพยาบาลเพื่อคุณ
คุณขอคุณพักอยู่บ้านเพื่อเรา

เพราะฉะนั้นเราทำเพื่อกันเถอะนะคะคนไทยค่ะ
พร้อมเตือนประชาชนลดการเดินทางไปที่ชุมชน
เลี่ยงไม่ได้ก็สวมหน้ากากอนามัย
ล้างมือบ่อยอยู่ห่างกันระยะหนึ่งเมตรนะคะ
ไอหรือจามต้องปิดปากปิดจมูก
หรือไอใส่ข้อพับข้อศอกแทนนะคะ
อันนี้เป็นการขอความร่วมมือ

ทีนี้ไปดูบรรยากาศที่จังหวัดนครราชศรีมาค่ะ
คุณผู้ชมนายสมชัยฉัดพัฒนสิริ
อดีตสสนครราชศรีมาแล้วก็เป็นเจ้าของโรงหนัง
ไฟล์สตาร์โรงแรมปัญจดาราค่ะ
นี่ค่ะได้มีการโพสต์เฟซบุ๊กนะคะ
น่ารักมากบอกว่าเสนอให้ใช้โรงแรมของตัวเองนี่แหละ
เป็นโรงพยาบาลสนามขนาดห้าร้อยเตียง
เพื่อรักษาผู้ป่วยโรคโควิดสิบเก้า

เพื่อรักษาผู้ติดเชื้อโดยเฉพาะ
จนสามารถควบคุมสถานการณ์ได้
คิดว่าประเทศไทยน่าจะทำได้บ้าง
และไม่เคยกลัวว่าจะมีเชื้อตกค้างอยู่ในโรงแรม
ก็อนุโมทนาสาธุบุญด้วยนะคะ

ต่อเนื่องที่วัดไผลล้อมจังหวัดนครปฐมค่ะ

จัดทำหน้ากากผ้าณปัดตลอดหน้ากากผ้าณปัดตลอด

โดยใช้ผ้ามัสลินแล้วก็มีการลงพุทธคุณด้วย
ด้วยยันครูหลวงพ่อพูล ยันพระเจ้าห้าพระองค์
ซึ่งสามารถปกปักรักษาไล่โรคภัยไข้เจ็บ
ยันหัวใจพระรัตนตรัย ยันหัวใจพระรัตนตรัย
ยันมงกุฎพระพุทธเจ้ายันนะอดทนยันนะปัดตลอด
ยันหัวใจธาตุทั้งสี่ดินน้ำลมไฟ
และท้าเวสวรรณเพื่อความเป็นสิริมงคล

บ้างอะเห็นแบบนี้แล้วนะคะ มุมหนึ่งเนี่ยก็ดีนะคะก็เขาเรียกว่าอะไรนะ

ทางวัดจะมีการทำพิธีสวดมนต์แบบปิด
วิหารต่อหน้าพระประธานในวัน เสาร์ห้า ค่ะ
ที่ถือว่าเป็นวันมหามงคล
แล้วก็จะนำไปให้ประชาชนได้บูชา
เพื่อใช้ใช้งานได้จริงใน ราคาที่จับต้องได้ ค่ะ
โดยตอนนี้มีการสั่งจองเข้ามาแล้วล้นหลามมากเดี๋ยวดิฉันจะจองด้วย
แต่พูดถึงคุณภาพก็ใช้ได้นะเพราะว่าใช้ผ้าตามที่เขาบอกไว้ใช้ผ้ามัสลินไง

เอานี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยไปดูเพื่อนบ้านกันหน่อยนะคะ
พม่าค่ะพูดถึงเรื่องของจิตใจและบางคนเนี่ยอยากประพรมน้ำมนต์
จะได้รู้สึกว่าปลอดภัยจากพยันตรายต่างเพราะโรคก็เป็นหนึ่งพยันตรายเนี่ยนะคะ
แต่ว่าถ้าจะให้พระสงฆ์เดินปรับพรมน้ำมนต์กลัวจะไม่ทั่วถึงค่ะ
เนี่ยค่ะที่พม่าค่ะพระสงฆ์ขึ้นเฮลิคอปเตอร์เลยนั่งสวดมนต์ไปด้วย
แล้วก็โปรยน้ำมนต์ลงจากขวดไล่เชื้อโควิด

ไอเดียนี้เกิดจากการรวมตัวของนักธุรกิจในพม่าออกค่าใช้จ่ายให้เลยค่ะ

ประพรมน้ำมนต์คุ้มครองให้ชาวพม่าพ้นจากโควิด

เพราะว่าคนพม่ามีความเชื่อในพระพุทธศาสนา
เชื่อว่าไม่มีอะไรจะขอได้มากกว่าการขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ให้ช่วยคุ้มครองชาวพม่าค่ะ
ก็เป็นเรื่องความเชื่อเป็นเรื่องทางจิตใจเนี่ยนะคะ

อีกคลิปหนึ่งค่ะเป็นไวรัลในโลกโซเชียลมีเดียเลย
เพราะว่าหลังจากโพสต์ไปเก้าชั่วโมง
ยอดแชร์ปลาไป แปดหมื่นสามพัน ครั้ง
แล้วก็มีคนเข้าชมแล้วมากกว่า แปดแสนครั้ง ค่ะ
นี่เป็นเพลงบทสวดไล่โควิด สิบเก้า

กิ๊บเก๋สิรินพัฒน์ธีรกุล
ทั้งร้องแล้วก็ใส่ทำนองคุณผู้ชมค่ะ
ลองฟังหน่อยลองฟังหน่อย ลองฟังหน่อย โอมนะโมนะโม โอมนะโมนะโม โอมนะโมนะโมนะโมตัสสะภะคะวะโตนะโมตัสสะภะคะวะโตนะโมตัสสะภะคะวะโตอปาติโทอปาติโทอปาติโทโทโทโทโทไปให้พ้นละนี้ไปให้พ้นไปให้พ้นละนี้
ไปให้พ้นปีศาจได้นำมาโควิดเข้าสิงสถิตร่างกายผู้คนหน้ากากอนามัยป้องกัน
ลมงั้นถึงมั่นใจได้พ้นต้องขจัดมันไปให้พ้น
จับลงหม้อถ่วงน้ำทุกต้นประพรมน้ำมนต์ไว้ด้วยก็ดี
ต้องดื่มน้ำมนต์ป้องกันอีกที
โอมนะโมนะโมมาสวดนะโมได้โควิดไป
โอมจงไปจงไปมาจากไหนกลับไปเร็วรี
สวดคาถาพุทธชยันตีไล่ส่งโรคร้ายอปี
ให้มึงรีบหนีโควิด สิบเก้า ให้มึงรีบหนีโควิด สิบเก้า
อนุโมทนาสาธุโอมนโมนโมแล้วทำตาโตตาโตตาโต
คุณทำได้เลย ใช่ทำตาโต

แล้วก็เนื้อหาก็มีสาระคุณผู้ชมค่ะ
กินร้อนช้อนกลางช้อนกลางไม่เอาแล้วนะเดี๋ยวนี้นะของใครของมัน
ไม่เอาช้อนกลางแล้วเพราะว่าเดี๋ยวนี้คุณหมอออกมาเตือนนะ
ว่าช้อนกลางเนี่ยคนนู้นจับทีคนนี้จับที
หลายจับอีกที อยู่ในนั้นแหละ สุดท้ายก็เสี่ยงอยู่ดี
กินร้อนช้อนตัวเองของใครของมันล้างมือบ่อยนะท่องไว้ท่องไว้ค่ะ
กินร้อนช้อนไม่กลางล้างมือนะล้างเจลด้วยนะคะ
โอมนโมนโมเอาใครบางคนอาจจะกลับบ้านไปแล้วสวดมนต์แล้วสบายใจก็ตามใจเลยนะคะ